คุณผู้ชมอีกหนึ่งที่นะครับเขาบอกว่าเซียนพระนักสะสมพระเครื่องฮือฮาเลยนะครับ
เพราะว่ามีการพบพระผงโสธรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กว่า หนึ่งล้านองค์นะครับ

พาไปที่นี่นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะเดี๋ยวสักพักจะได้เห็นว่านี่
กล่องบรรจุพระผงหลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างพระอุโบสถเมื่อปี
จำนวนกว่าหนึ่งล้านองค์ครับ พบซ่อนอยู่ใต้ศาลาการประเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารโอ้โห
อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ก็ไปเจอกับพันตำรวจ เอก ธราเทพ ตูพานิชค่ะ เปิดให้ เช่าเมื่อไหร่เดี๋ยวรอติดตามใน เพจเลยครับ
ที่ ปรึกษาด้านกฎหมายของ ทางวัด เล่าว่า ก่อนไปพบพระผง ทั้งหมดนะจำนวนมากนี้จะปล่อยให้เช่าเมื่อไหร่ แต่บอกเลยว่า ไม่แพงนะครับ
เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมหนักแล้วก็ไหลเข้าไปใต้สาราการประเรียนกรรมการวัดจึง
ไปตรวจสอบความเสียหายก็ไปเจอกับกล่องพระที่มีกองผ้าคลุมทับเอาไว้อีกทีนึง
ก็เลยให้ตำรวจแล้วก็ทหารเนี่ยช่วยกันขนขึ้นมาเก็บเอาไว้ในที่ที่ปลอด
ป้องกันการสูญหายนะครับแล้วคุณดูดิไม่ได้แค่กล่องเดียว
เป็นรังหลายรังตั้งเป็นเนินแบบนี้เลยนะคะ
โอ้โหมีหลายกล่องนะครับมีหลายกล่องจริง
แล้วเรื่องนี้นะครับก็ได้รับการกล่าวถึง
แล้วก็ไปบอกให้กับทางพระ ธรรม มังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดโสธร

ก่อนที่พระเด็จพระคุณท่านเจ้าวาดเนี่ยจะให้นำพระเครื่องที่พบ
ไปให้ประชาชนเช่าบูชาด้วยราคาที่ไม่แพง

แล้วรายได้ทั้งหมดเนี่ยจะนำมาบูรณะพระอุโบสถ
หลังคาที่มีความชำรุดสุดโทรมนั่นเอง

ธราเทพยังบอกอีกนะว่าหากใครสนใจต้องการพระผงรุ่นดังกล่าว
เอาไว้เช่าบูชาก็ไปกันได้นะฮะที่วัดโสธรอุ้ยวัดนี้วัดดัง
ใช่ค่ะก็มีตั้งล้านองค์เนี่ยนะ
สักการะบูชาได้อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ